นี้เรื่องของสายมุดฉุดอารมณ์ค่ะ
ผู้หญิงคนนี้เขาขับเก๋งมาแล้วมา เจอมอเตอร์ไซค์สายมุด อ่า
พอเฉียวชนปุ๊บ ไม่คุยดีสักคำ
แต่เอากำปั้นทุบรถเก๋งเลยค่ะ อุ้ย โอ้โห
แถวเกรดเวย์เอกมัยปะเนี่ย ใช่

เนี่ยแล้วดูสิจังหวะนี้ที่สายมุดเขาเข้ามา

แต่ผู้ชายคนขี่ปึ้งปึ้ง

แล้วก็ก้มเก็บกระเป๋าเป้ขึ้นมาสะพาย

คนขับเก๋งเองเป็นผู้หญิงก็งงเหมือนกันค่ะกับช็อตนี้ช็อตพีคที่เกิดขึ้น
รถเก่งคุณผู้ชมดูตามเลนเลยรถเก่งวิ่งมาตามปกติถูกไหม
อยู่เลนของเขาแล้วมอเตอร์ไซค์อะมอเตอร์ไซค์มายังไงเปลี่ยนเลนเข้าเข้าขวามาแบบนี้ค่ะใช่
โอ้โห นี่เกิดขึ้นเมื่อวันศุกร์นะตอนสามโมงอะดอมไม่ได้เจอช่วงเวลานี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ เออตรงเกตเวย์เอกมัยเนี่ยค่ะพอหลังจากเกิดเหตุการณ์นี้นะ
ฝั่งคนขับที่เป็นผู้หญิงเนี่ยก็หาที่จอดรถเลยลงมาดูสภาพฝากระโปรง

พี่เบิร์ตสภาพฝากระโปรงเนี่ยบอกว่าบุบเหมือนกับโดนเหล็กทุบเลยอะ
นี่ ดูสิ นั่นคือกำปั้นน่ะเป็นกำปั้นเหล็กอะ โอ้ โห
มันลอยยุบเหมือนแบบไปชนท้ายมอเตอร์ไซค์มา
แล้วพอเสียหายขนาดนี้เธอก็เลยเอาคลิปจากกล้องหน้ารถเนี่ยไปแจ้งความที่